ปดาห์นี้ชาวกรุงเทพเสื้อหนาวอะยัดเก็บเข้าตู้ไปเลยนะ
เอาเสื้อกันฝนออกมาเอาร่มออกมาเพราะว่าฝนฟ้าขนองทั้งสัปดาห์เลยครับ
แต่ว่าตอนบนเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงอีกแต่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นข่าวดีเลย
ไข่ไก่โปรตีนราคาถูกราคาจะลดลงติดตามในเช้านี้ต้องรู้
โอ้เรื่องสภาพอากาศต้องต่างมาทุกวันนะคุณผู้ชมฮะโดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศช่วงสัปดาห์นี้ครับ
กุมภาพันธ์ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
ทำให้อุณหภูมิจะลดลง สองถึงหก องศาและมีหมอกในตอนเช้าด้วย
และทำให้มีฝนฟ้าขนองบางแห่งร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ครับ
กรุงเทพและปริมณฑลจะเป็นยังไงก็จะมีหมอกตอนเช้าฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบของพื้นที่เช่นเดียวกัน
โดยกรมอุตุยังคาดการณ์ว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ
ไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการยาวไปถึงกลางเดือนพฤษภาคม
แล้วปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะร้อนหนักเลยล่ะ
อุณหภูมิจะสูงถึง สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศา
และยังเสี่ยงจะมีพายุไซโคลนเข้าทางภาคตะวันตกในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมด้วยนะครับ
ย้ำอีกทีชาวกรุงเทพครับออกจากบ้านวันนี้พกร่มพกเสื้อกันฝนไปด้วยครับ
เรื่องนี้เป็นข่าวดีนะครับโดยเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่
ทั้งสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่แปดริ้วจำกัด
สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ชนบุรีจำกัด
สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูนจำกัด
และสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่ลุ่มแม่น้ำน้อยจำกัดได้ออกประกาศ
แจ้งสมาชิกให้ปรับลดราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มลงฟองละ ยี่สิบ สตางค์
หรือเทียบเท่ากับแผงละ หก บาทครับ
ส่งผลให้ราคาไข่ไก่ขายปลีกลดลงจากฟองละ สามบาทหกสิบ สตางค์
เป็น สาม บาท สี่สิบ สตางค์
มีผลตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
นับเป็นการปรับลดราคาในรอบหนึ่งเดือนหลังจากที่ปรับขึ้นครั้งล่าสุดไป
เมื่อ หก มกราคมที่ผ่านมาครับ
รอบนั้นเนี่ยปรับขึ้น ยี่สิบ สตางค์มาเดือนนี้ปรับลดลง ยี่สิบ สตางค์นะครับ
ส่วนเรื่องสุดท้ายใครมีญาติลักลอบไปทำงานในเกาหลีใต้หรือที่เราเรียกกันว่าผีน้อยเนี่ย
ฝากแจ้งเตือนด้วยนะครับ ฝากแจ้งเตือนหน่อยก็ดี เพราะว่าทางการเกาหลีใต้ให้โอกาส
ผีน้อยมาเข้ารายงานตัวกลับประเทศโดยสมัครใจให้เวลาจนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
โดยจะได้รับการยกเว้นค่าปรับและไม่ถูกดำเนินคดีครับมีโอกาสกลับเข้าทำงานเกาหลีใต้ได้อย่างถูกกฎหมายด้วย
ซึ่งหากพ้นกำหนดนี้ไปแล้วเนี่ยจะถูกกวาดล้างจับกลุ่มเลย
โอ้โหถ้าโดนจับกุมไปเนี่ยต้องจ่ายค่าปรับสูงถึงสามสิบล้านวอนหรือคิดเป็นเงินไทยกว่าแปดแสนบาทครับ
นับเป็นการเพิ่มความเข้มงวดห้ามเดินทางเข้าเกาหลีใต้ไปอีกด้วยนะ
สำหรับใครต้องการจะเดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้อย่างถูกกฎหมายเนี่ย
ต้องไปติดต่อกรมการจัดหางานครับเพื่อตรวจสอบตำแหน่งงานทั้งในภาครัฐและเอกชน
รวมไปถึงภาคการเกษตรตามฤดูกาลกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน อัตราอีกด้วยครับ